สามสาวตัวตึงสายสายหาโคจรมาปะกันนะฮะ
นำทีมตึงโดยนี่ติช่า หมอเจี๊ยบงี้แล้วก็เชียร์ที่คำพรงานนี้บอกเลยว่า
รังสิตยังร้ายก็ยังต้องพ่ายลีลาจะเป็นยังไงนั้น
ไปชมกันในช่วง เจาะแจ๊ริมจอ
ลมอะไรหอบมาให้เจอกันกับแก๊งสามตัวตึง
อย่างติช่าสาวเซ็กซี่ขายขำหมอเจี๊ยบละละนา
ตลกสุดหล่อที่เป็นคุณหมอได้นิดหน่อย มาในชุดแว้นบอยคอยรัก
แล้วก็เกือบลืมไปเลยนะว่าเชียร์ที่คำพรมีนางเอกตัวท็อปนะจ๊ะ
ลุควันนี้ที่มาในชุดนอนพามันวับเอาล่ะ
ฟูลทีมพร้อมขนาดนี้ขอจัดเพลงฮิต
รังสิตมันร้ายเอ้าจะเป็นยังไงไปดูลีลาแหวนชวนหากันเลย
สามตัวตึง เออ ทั้งจึ้งทั้งหาขนาดเนี้ย
รวมตัวครั้งหน้าขออย่าแผ่วนะจ๊ะตัวเอง